เรื่องนี้เรื่องช็อกเมื่อวันก่อนนะคะที่มีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ไปเป็นเป็นบิ๊กไบท์
แล้วก็ไปยิงใส่ศูนย์ฮาเล่เดวิสันที่พัทยา
โอ้โหยิงไปสิบเอ็ดนัดกระสุนเพียบเลยค่ะ

วันนี้เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาค่ะ
ช่วงเวลาที่ก่อเหตุคุณผู้ชมดูไปพร้อมกันนะคะ
นี่เป็นช่วงเวลาที่นาทีที่คนร้ายเนี่ยมากันสี่คนนะคะ

จอดเลยศูนย์ฮาเล่ไปนิดนึง
แล้วผู้ชายซึ่งเป็นคนซ้อนทั้งสองคน
ก็ถืออาวุธปืนเดินย้อนมาที่หน้าศูนย์ฮาเล่
คนหนึ่งไปป้อมรอปภที่เมื่อวานรอปภเล่าให้ฟัง
ส่วนอีกคนนึงเปิดฉากกระหน่ำยิงใส่กระจกทุกบาน
ของอาคารนี้อย่างบ้าคลั่งเลยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
นี่เป็นช่วงเวลาตอนที่ก่อเหตุนะคะ

โอ้โหรอปภตอนนั้นก็แบบโอ้โหตกใจเสียขวัญนะคะ
เขามาแล้วบอกให้หมอบแล้วเอามือถือไป
แล้วก็เข้าไปรัวยิงใส่ศูนย์ฮาเล่เลยค่ะ
เนี่ยค่ะก่อเหตุเสร็จก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วก็หนีไป
คือทางผู้จัดการฝ่ายบริหารเขาบอกว่า
ศูนย์ฮาเล่แห่งนี้เปิดมาหกปี
แล้วก็ไม่เคยมีปัญหากับลูกค้าคนไหนนะคะ
เขาก็เลยนึกไม่ออกว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้
ทำไมมีคนมายิงถล่มแบบนี้ได้
แล้วปรากฏว่าในเวลาไล่เลี่ยกัน
มันไม่ใช่ที่ศูนย์ฮาเล่แห่งนี้ที่โดนที่เดียวนะคะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าตำรวจสพนปลือเนี่ยได้รับแจ้ง
ว่ามีเหตุยิงถล่มบ้านพักของนายทักษิณมณฑลทักษิณ
อยู่ที่หมู่บ้านเอกมงคลหนึ่งห่างจากจุดนี้ประมาณเจ็ดกิโลเมตร

ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะเนี่ยค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่จับภาพเอาไว้ได้แล้วได้ยินเสียงด้วย
เสียงมันดังขึ้นหลายนัดเลยค่ะเสียงปืน
นี่ค่ะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตำรวจได้มา

แล้วเสียงที่ได้ยินเสียงปืนนะคะไม่ใช่เสียงประทัด

คุณทักษิณเจ้าของบ้านบอกไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไร

ก่อนหน้านี้มีรุ่นน้องไปจองรถที่ศูนย์ฮาเล่เดวิสันพัทยา

จองรถที่ศูนย์ฮาเล่เดวิสันพัทยา หนึ่งหมื่น บาท

เขาก็เลยขอซื้อใบจองต่อแต่ยังไม่ได้จ่ายเงินให้รุ่นน้อง
จนมีพักพวกในกลุ่มที่ขี่รถฮาเล่มาพูดในเชิงตำหนิว่า

แล้วหลังจากนั้นสองวันก็เนี่ยค่ะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นที่บ้านเขากับที่ศูนย์ฮาเล่
ตำรวจคาดว่าเหตุการณ์ยิงถล่มสองจุดนี้น่าจะมีความเกี่ยวข้องกัน
และคนที่ทำน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน
ก็ให้น้ำหนักไปที่เรื่องความแค้นส่วนตัวค่ะ